ถึงจุดพักแล้วใช่ไหมคะเนี่ยกับโครงการไทยรัฐรักป่า
โอ้โหต้นกล้าอีกตั้งเยอะตั้งแยะต้องขนขึ้นเขาคุณผู้ชม
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
หลายพื้นที่ที่รอฝนอยู่คงจะยิ้มออกยิ้มได้แล้วใช่ไหมคะ
ชุ่มฉ่ำกันทั่วไทยเลยนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ
ที่จะได้รับน้ำฝนกันอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออก
รวมถึงภาคเหนือนั่นเองนะคะปัจจัยหลักหลักวันนี้นะคะ
ก็คือมีเรื่องของหย่อมความร้อนและลมค่ะแต่เพิ่มหย่อมความร้อนมาอีกหนึ่งลูก
ก็คือบริเวณอ่าวเบงกอลนะคะนี่ค่ะจุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะมีสองจุดจุดร้อนจุดนู่นก็ร้อนเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้เกิดแรงในการดูดลมค่ะดูดลมเข้าไปสู่บริเวณเนี้ยค่ะ
ก็เลยส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าไทยแรงขึ้น
แถบอันดามันนี้นะคะก็มีลมแรงมีคลื่นสูงตลอดในช่วงของสุดสัปดาห์นี้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขณะที่ตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือ
ภาคอีสานบางส่วนนะคะก็ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความร้อน
แล้วก็ลมใต้พัดขึ้นไปก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกกระจาย
ดูจากโมเดลนี้แล้วเช้าเช้ายังไม่ค่อยมีฝนเพราะฉะนั้นก็จะร้อน
คือเรียกว่าร้อนสุดคั่วแล้วบ่ายมาเอ้าฝนตกซะอย่างนั้นเป็นแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็ดูโมเดลกันหน่อยสักช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
เวลาเดิมเหมือนเวลานัดนะคะจะมีฝนตกกระจายค่ะ
โดยเฉพาะแถบภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะหลายจังหวัดได้รับผลกระทบ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานในบางจังหวัดกันด้วย
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เตรียมพร้อมรับมือกันเราไปดูการคาดการณ์รายภาคประจำวันนี้กันนะคะ
ว่ามีพื้นที่ไหนบ้างค่ะสำหรับภาคเหนือนะคะ
ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็เช่นกันวันนี้ฝนจะตกกระจายไม่ตกทั่วทั้งภูมิภาคค่ะ
เน้นหนักหน่อยแถบจังหวัดที่มีภูเขาส่วนภาคกลางค่ะ
วันนี้ชุ่มฉ่ำกันหลายพื้นที่เพราะว่าตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากทางตอนกลางของภาคนะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะ
วันนี้ฝนตกหนักถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลยนะคะแทบจะทุกจังหวัด
โดยเฉพาะจันทบุรีและตราดเป็นพื้นที่รับฝนรับลมรับไปเต็มค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะมีฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วสุดสัปดาห์จะมีโอกาสเพิ่มปริมาณฝนค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ไม่น้อยหน้ากันเช่นกันนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไป
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลถ้าดิฉันดูจากโมเดลมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ถ้าไม่คลาดเคลื่อนอะไรมันจะมีกลุ่มฝนปกคลุมประมาณช่วงบ่ายสามค่ะ
หนักมากหรือว่าเบาบ้างก็คงจะต้องรอดูผลของมันอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ส่วนใครค่ะที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในวันสิ่งแวดล้อมโลก
ปลูกต้นไม้ช่วยได้รักษาระบบนิเวศทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็ทำให้อากาศดีด้วย ดิฉันต้องขนต้นไม้ไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเห็นรถผ่านไป อ้าวไม่ทันแล้วไปแล้วค่ะ